ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะกับจอแจ้ริมจอวันนี้

พี่เอชายาของเราปกติไม่เคยทะเลาะกับใครเลย
ล่าสุดนะคะทะเลาะกับน้องหมาแล้ว
อาจจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง
ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยเห็นพี่เอชายาจะทะเลาะกับใครเลย
ด้วยความที่เสียงนุ่มท่าทางเรียบร้อย
แต่บทจะโหดก็เอาเรื่องอยู่นะคะ

ใช่ค่ะล่าสุดเถียงกับหมาแล้วจ้า
นี้ใครจะชนะไปลุ้นกันค่ะ
ยี่สิบแล้วนะ

นั่นเธอเอาฉันไปกัด

ฉันให้แต่ต้องไปรู้กี่คู่แล้วนะ เอาไปก็ได้เอาไปก็ได้
เถียงเก่งขนาดเนี้ยพรุ่งนี้นัดหลวงพ่อเลยจ้ะ

เถียงทุกคำเห่าทุกดอก
ศึกชิงรองเท้าศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
สุดท้ายเถียงกันจนเหนื่อย พี่เอก็ยอมน้องหมาอยู่ดีอะค่ะ
ใจอ่อนอ่อนใจ